แต่ว่าส่วนหนึ่งในน้ำใจของคนไทยก็คือเรื่องของตู้ปันสุกนะครับ
แต่มันก็มีปัญหาให้เห็นอยู่ค่ะนะเรื่องของกลุ่มคนที่ไปหยิบนะ
ไปเอาโดยที่เกินพอดี นะบางตู้เนี่ยต้องจัดเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลกัน ใช่
ท่านผู้ชมครับพร้อมทั้งได้ขอบคุณประชาชน
ที่ให้ความร่วมมือกันกับมาตรการของสบคของรัฐบาล
จนทำให้วันนี้เราเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นศูนย์นะครับ
ส่วนนี้คือภาพที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี
เดินทางไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ต่างในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่นี่ไปให้กำลังใจแล้วก็ไปรับฟังปัญหาของประชาชน
จุดนี้เป็นจุดวัดระคังโคสิตารามเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วย
เป็นจุดที่ตั้งขึ้นตามพระดำริของสมเด็จพระสังฆราชนะฮะอ่า
ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด เก้าร้อยสิบสี่ โรงทานแล้วนะครับสำหรับโรงทานทั่วประเทศที่ตั้งขึ้นมาช่วยเหลือประชาชน
พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวกับประชาชนในจุดนี้นะครับบอกว่ารู้ดีว่าประชาชนลำบากเดือดร้อน
รัฐบาลก็พยายามจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แล้วตอนนี้ก็เตรียมที่จะทยอยเปิดกิจการต่างๆให้
เพื่อจะได้ทำมาหากินกันได้เป็นระยะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมมือกันอย่างจริงจัง
จนไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้เลยนะครับผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์
แต่ทุกคนต้องมีวินัยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดกันต่อไป
พลเอกประยุทธ์ยังได้บอกว่ารัฐบาลเนี่ยสนับสนุนให้ทุกคนรู้จักแบ่งปันกันในช่วงเวลานี้นะครับ
ไม่ว่าจะทำโรงทานหรือตู้แบ่งปันความสุขที่เราเรียกว่าตู้แบ่งปันนี่นะฮะ
แต่อาจจะมีภาพของบางคนที่เห็นแก่ตัวไปหยิบของจากตู้มากเกินไป
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องให้มีมาตรการในการควบคุมด้วย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
วันนี้ได้สั่งการให้จัดชุดปฏิบัติการนักสังคมสงเคราะห์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคน
พร้อมอาสาสมัครกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน
ลงพื้นที่ชุมชนทั่วกรุงเทพมหานครห้าสิบเขต
เพื่อตามหาเป้าหมายคนจนมากลำบากจริง

หลังจากทราบว่าคนกลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่ตกสำรวจ
ไม่ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะฮะ
อันนี้เป็นส่วนของในพื้นที่กรุงเทพนะฮะ